คุณผู้ชมคะจากพี่บานเย็นจ้า
มาดูอีกสักพี่หนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ

ฉันรู้สึกแต่ความเบาสบาย นี่หนักอกหนักใจนักใช่ไหมก็เอาออกไปเลยค่ะคุณอุ้มลักษณา
นั่นเองคุณแม่สุดแซ่บของวงการบันเทิงนะฮะมันต้องแบบนี้คุณผู้ชมหลังๆมาหลายคนดูรูปใน ไอ จี
รูปร่างสัดส่วนคุณอุ้มเหมือนจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
อุ้มเปิดใจผ่านช่องยูทูปของตัวเองนะคะเล่าแบบหมดเปลือกเลยค่ะว่า
ตั้งแต่ทำหน้าอกหน้าใจไซส์บึ้มนี้มานะด้วยตัวซิลิโคนที่เสริมเข้าไปเนี่ย
ค่อนข้างมีน้ำหนักมากปัญหาที่เจอนอกจากว่าความสวยไม่ติดอยู่แล้ว
อุ้มบอกมันสวยแหละแต่ฉันเจอทุกวี่ทุกวันคือฉันปวดหลังฉันปวดคอ
ปวดลามไปไมเกรนแล้วก็ส่งผลทำให้เดินหลังค่อมผลเสียต่อสุขภาพ
อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคือว่าตอนนี้แม่อุ้มเขาเป็นสายสปอร์ตใช่ไหม
คือพูดกันตรงผู้หญิงเราหน้าอกใหญ่เวลาเคลื่อนไหวสรีระร่างกายเนี่ย
ทั้งวิ่งทั้งกระโดดเนี่ยมันหนักนะมันไม่คล่องแคล่วเอาพูดตรงนะฮะ
ออกกำลังกายไม่สะดวกนะก็เลยตัดสินใจนะคะเอามันออกซะเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เลิศอยู่นะ ไม่ธรรมดาจริงเลยนะคะ
อืมนะคะแล้วออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมมันสวยมากจริงนะคะสวยจนเราตะลึงไปเลย
ถูกต้องค่ะแล้วก็ได้เลิกงามยามดีตกลงเจรจากับคุณสามีแล้วก็ลูกสาวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปฟังแม่อุ้มเล่ากันหน่อยค่ะ
รู้สึกว่าสุขภาพเราไม่ค่อยโอเคแล้ว เนื่องจากว่าพอเราใส่หน้าอกที่มันใหญ่มากเนี่ย มันปวดหลัง
และปวดหลังปวดไมเกรนคือปวดไมเกรนโดยไม่มีสาเหตุ
เพราะมันปวดหลังมาจากหลังบ่าแล้วมันก็ขึ้นคอแล้วมันก็มาที่สมองเนี่ยมันทำให้สุขภาพการใช้ชีวิตของเรามันไม่โอเค
ตอนนี้อุ้มเป็นสายสปอร์ตไปแล้ว แล้วคือพอเวลาเรามีหน้าอกอะเวลาออกกำลังกายมันก็ไม่สะไม่สะดวกไม่สบาย
เราก็รู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่ในอนาคตข้างหน้าอุ้มก็ต้องมาเอาหน้าอกออกอยู่ดี
วันนี้แหละเลิกงามยามดีดูดวงมาแล้วเรียบร้อยมูเตลูฉันพร้อมที่จะแขวนเต้าแล้วจ้ะ
เนี่ยจ้าฉันจะเอาซาลาเปาสองก้อนนี้ไปให้ลูกฉันเล่น บีบให้มันหนำใจไปเลยนะลูก
เอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมและอย่างที่แม่อุ้มเขาบอกนะว่าเนี่ยไอซิลิโคนสองก้อนเนี่ยเอากลับไปฝากลูกสาวที่บ้าน

คือเอาจริงซิลิโคนที่ใช้เสริมหน้าอกพวกนี้มันมีความยืดหยุ่นสูงนะ

แต่จู่เกิดแตกขึ้นมาแม่อุ้มเลยบอกว่าโอ้โหนี่โชคดีนะเนี่ย
คือถ้าเกิดว่ายังอยู่ในหน้าอกเธอแล้วมันแตกขึ้นมาเนี่ยอันตรายมากนะคุณผู้ชม
ไม่งั้นเรื่องใหญ่แน่นอนนะเอาเป็นว่าผ่าตัดออกไปเรียบร้อยแล้ว
ไซส์ธรรมชาติของแม่อุ้มก็สวยสดใสมากเหมือนกันนะคะ
อย่างที่บอกเป็นความพึงพอใจของแต่ละคนนะคะ
ไซส์ไหนก็สวยหาความเป็นตัวของตัวเองให้เจอ